คดีใหญ่ที่หัวหน้าครอบครัวผู้เป็นพ่อเครียด
ต้องใช้หนี้นอกระบบวันละแปดพันบาท
โอ้โหลำพังหาเงินให้พอปากท้องคนในครอบครัวก็ยากแล้ว
วันละแปดพันคุณผู้ชมลองคูณดูสิเดือนหนึ่งอะ

เครียดทำยังไงหาทางออกไปได้ก็ตัดสินใจ

ตัวเองนั้นสาหัสไม่ตายนะฮะ
ล่าสุดก็ตำรวจเนี่ยสืบไปเจอต้นต่อคือพวกแก๊งหนี้นอกระบบเนี่ยนะฮะ
ก็กำลังขออนุมัติศาลออกไหมจับอยู่หก
รายนะฮะที่เป็นเครือข่ายแก๊งนี้นะครับความคืบหน้าในการติดตาม
เครือข่ายแก๊งปล่อยเงินกู้นอกระบบที่ผู้ต้องหานั้นถึงกับเครียดนะฮะ
ที่หาเงินไปใช้หนี้ไม่ได้ก่อเหตุปาดคอภรรยาแล้วก็ลูกรวมสามศพ
ย่านมีนบุรีเมื่อวานนี้ตำรวจสนมีนบุรีขออำนาจศาลออกหมายจับแล้วหกรายนะฮะ
แล้วก็ควบคุมตัวมาสอบปากคำได้แล้วห้ารายยังอยู่ระหว่างการขยายผลเพิ่มอีกสองราย
พันธุ์ตำรวจเอกชาญวิทย์พุ่มโพรองผู้บังคับการตำรวจภูนครบาลสามระบุนะครับว่า
เครือข่ายเงินกู้นอกระบบนี้คุมตัวได้แล้วห้ารายตอนนี้ยังเป็นแค่คนทำหน้าที่เก็บเงิน
แล้วก็แจกใบปลิวเท่านั้น คือเดี๋ยวนี้การปล่อยเงินกู้เนี่ย
เขาจะมีใบปิวไปแจกเนอะตามบ้านไปแปะตามตู้โทรศัพท์
เสาไฟฟ้าป้ายโฆษณาก็เอาไปแปะ เงิน ด่วนเงิน เร็วเออ โทรไปเลย ค่ะใครสนใจ ก็โทรไปสิ เออ แล้วก็มีเบอร์
นะครับไม่ต้องใช้เอกสารโทรไปโทรปั๊บได้เงินปุ๊บอะไรแบบนี้นะฮะ
พวกนี้เป็นคนแจกใบปิวกับทำหน้าที่ทวงเงินเก็บเงิน
ยังไม่ใช่ตัวการที่เป็นนายทุนใหญ่เป็นคนปล่อยเงินกู้
ตอนนี้อยู่ระหว่างการหาความเชื่อมโยงไปถึงตัวของนายทุน
จากการจากการสอบประคำเครือข่ายเนี่ยพบว่าข้อมูลน่าตกใจมากนะ
เพราะว่าดอกเบี้ยที่เขาเก็บเนี่ยร้อยละสามสิบแต่จริงแล้วในใบปลิวเขาเขียนแค่ร้อยละยี่สิบนะครับ
บางรายจะหักดอกเบี้ยไว้เลยสมมุติคุณจะกู้เขาร้อยหนึ่งเขาหักดอกไว้ก่อน
เอาแค่ส่วนต่างที่เหลือไป หักเลยนะครับซึ่งก็ได้เงินไม่เต็มตามจำนวนที่กู้
บางรายต้องจ่ายดอกเบี้ยลอยวันละสามร้อยไปเรื่อยจนกว่าจะหาเงินต้นไปจ่ายครบ
พฤติกรรมพฤติการของแก๊งลักษณะนี้เข้าข่ายเป็นการช่อกงประชาชนนะฮะ
ซึ่งการแจ้งข้อหากับผู้ต้องหาแต่ละรายแตกต่างกันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของแก๊งนี้
เบื้องต้นเนี่ยแจ้งสองข้อหาไปก่อนคือช่อกงประชาชนและเรียกเก็บอัตราดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนด

นอกจากนี้เนี่ยตำรวจยังเตรียมส่งเรื่องไปยังปปงตรวจสอบเส้นทางการฟอกเงินของเครือข่ายนี้ด้วย
ส่วนตัวในรัฐศักดิ์คำเขินผู้ต้องหาก่อเหตุฆ่าภรรยากับลูกเนี่ยออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ตำรวจนำตัวไปฝากขังที่เรือนจำมีนบุรีซึ่งอาการของผู้ต้องหาก็พ้นขีดอันตรายแล้ว
ส่วนจะควบคุมตัวไปเรือนจำลาดยาเพื่อรักษาตัวหรือว่าจะทำอย่างไรต่อไปขึ้นอยู่กับศาลท่านต้องพิจารณา
การสอบประคำเบื้องต้นพบว่าไปกู้เงินมา ประมาณ เจ็ดถึงแปด ราย
ไม่ใช่กู้รายเดียวนะไปกู้เจ้าหนี้มาเจ็ดถึงแปดราย
ไปเจอใบปิวไปเจอในเฟซบุ๊กกู้หมดเลย
รวมไปถึงภรรยาเป็นผู้ช่วยในการหาข้อมูลแหล่งเงินกู้นอกระบบให้
เริ่มจากการกู้ยืมเงินตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมาลงทุนทำร้านประดับยนต์ติดตั้งเครื่องเสียงแล้วก็ไปกู้ยืมเงินหนี้นอก
ต้องจ่ายเงินต้นรวมดอก เจ็ดแปด ลายเนี่ยรวมแล้วเนี่ย แปดพัน บาท
เมืองต้นคาดว่าน่าจะกู้มาเป็นยอดเงินสักประมาณสองแสนทั้งหมดทั้งมวลนะครับ
ส่วนศพของคนในครอบครัวคือลูกกับเมียทั้งสามรายนั้นมีการทำพิธีเผาศพไปแล้วเมื่อวานนะ
ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าของญาติพี่น้องแหละนะครับ
มาสูญเสียคนในครอบครัวพร้อมกันถึงสามศพด้วยกันนะครับ
คือหลายคนอาจจะไม่ได้เข้าใจถึงระบบการบริหารจัดการเงินหรือว่าระบบเรื่องการคิดดงคิดดอกอะไรแบบนี้
ส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าต้องเอาเงินอันนี้มาใช้ตรงนี้ก่อนหรือมาขัดตรงนั้นก่อน